เรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยเป็นชายอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์จากสกลนคร
บอกว่าจะไปหาแม่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาว
ระหว่างทางมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดนะคะก็เลยจอดรถเอาไว้
ทีนี้มองไปเห็นรถกระบะเสียบกุญแจคาเอาไว้อยู่ก็เลยขโมยไปอีก
หวังจะขับไปลาว สุดท้ายโดนจับได้นะคะ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้แหละ
ขณะที่รถกระบะเนี่ยขับแหกด่านศุลกากรหนองคาย เพื่อข้ามไปฝั่งลาว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปสุดท้ายก็จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
ทีนี้ไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังกันแบบนี้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเวลาเกือบบ่ายโมงเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายพงศธรดีรักษาอายุ ยี่สิบห้า ปีส่วนรถกระบะคันดังกล่าวก็เป็นรถที่ถูกขโมยมาคันนี้ค่ะ สอบสวนทราบว่านายพงศกรเนี่ยเขาให้ความวกวนให้การวกวนจับใจความได้ประมาณว่า
คือตัวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จากสกลนครอ้างว่าจะไปหาแม่ที่เวียงจันทร์ประเทศลาว ครับ
ระหว่างทางน้ำมันหมดก็เลยขโมยรถกระบะขนกระเบื้องที่จอดเสียบกุญแจคาเอาไว้
ในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ก็ขโมยขับออกมาค่ะ มาได้สักพักหนึ่ง
ระหว่างทางน้ำมันหมดอีก กระบะน้ำมันหมดอีกก็เลยขายกระเบื้องหลังรถเนี่ยเป็นค่าน้ำมัน อ้าว
แล้วก็ขับมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาว
ขณะเจ้าหน้าที่เขาขอตรวจเอกสารไงก่อนจะออกนอกประเทศก็จะต้องมีการตรวจเอกสารใช่ไหมคะ
นายพงศกรไม่มีค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยอธิบายขั้นตอนมาว่า
มันจะต้องมีเอกสารอะไรยังไงบ้างระหว่างนั้นเนี่ยไม่รอช้าขับรถแหกด่านออกมาเลย ไปเลย
นะคะเจ้าหน้าที่ก็ตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยสอบสวนไปสอบสวนมาก็สรุปว่านายพงศกรเนี่ย
บอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ลาวหรอกผลตรวจปัสสาวะออกมาเป็นสีม่วง
ตำรวจก็เลยคาดว่ายาเสพติดมาจากยาเสพติดไปเสพยามาก็เลยหลอนนะคะ
สร้างเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาคุมตัวดำเนินคดีหลายข้อหาเลยนะคะ
ลักทรัพย์พยายามลักลอบนำรถที่โจรกรรมออกนอกราชอาณาจักร
รวมถึงความผิดตามพรบตรวจคนเข้าเมืองด้วย ใช่ครับ